กลับมาที่ความพร้อมของทีมชาติไทยนะครับในชุดเตรียมทีมเพื่อแข่งขันชิงแชมป์อาเซียน
ล่าสุดอุ่นเครื่องนะครับกับชนบุรีเอาชนะไปได้ขาดลอยครับ
ต่อศูนย์นะครับสกอร์ที่เห็นบนหน้าจอนะครับโดยทีมช้างศึกครึ่งแรกนำก่อน สามศูนย์ ครับ
ได้ประตูจากนรวนศรียามเกมทำคนเดียวสองลูกนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งลูกจากอริสักไกรสอน
ส่วนครึ่งหลังครับได้อีกสองประตูจากธนบูลเกษารัฐ
แล้วก็อานนท์อมรเลิศศักดิ์ครับหลังจากนี้
มิรวรรณรายวัชครับกุญสือชาวเซอร์เบียจะตัดตัวให้เหลือนะครับ
คนก่อนลงแข่งขันชิงแชมป์อาเซียน
ซึ่งทีมชาติไทยนั้นอยู่ในฐานะแชมป์เก่านะครับ
ถึงห้าสมัยแล้วก็อยู่ในสายบีครับ
ดูโปรแกรมกันหน่อยครับในสายของทีมชาติไทยนะครับ

แล้วก็ออกไปเยือนฟิลิปปินส์วันที่๒๑
ก่อนจะปิดท้ายนะครับในรอบแรก
พบกับสิงคโปร์กลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ

คอนซาโดเลซัปโปโรครับที่กำลังลุ้นโควต้า
ไป เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกในรอบเพลย์ออฟรอบสามนะครับ
เปิดบ้านเจอกับเวกาตัสเซนได
นาทีสิบห้าครับชฎาทิพย์สงกระสินนะครับ
นักเตะทีมชาติไทยได้จังหวะโมงลูกนี้
มาเกือบได้ประตูนะความแรงของลูกครับ
เข้ากรอบด้วยแต่ว่าถูกแดเนียลชมิดนะปัดข้ามคาน ศูนย์
ต่อศูนย์ครับในช่วงครึ่งแรกโอ้โหวิ่งมา
จังหวะนี้นี่เปิดแม่นเลยครับทั้งคนวิ่งคนเปิด
จากนั้นครับนาทีเจ็ดสิบสองไดกิซึงะครับได้จังหวะ
ยิงยัดครับฝ่าแนวรับเข้าไปแต่ว่าถูกปฏิเสธประตูนี้ครับ
ผู้ช่วยผู้สินยกธงล้ำหน้าเนื่องจากว่าเจโบทรอยอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้า
ที่มีผลต่อการเล่นของผู้รักษาประตูตามกฎนะครับ
จากนั้นบอลยาวครับนาทีเจ็ดสิบสี่โคจิมิโยชิครับ
เบียดชนะกองหลังของเซนไดแล้วก็ยิงเข้าไปให้กับซัปโปโร
ออกนำหนึ่งต่อศูนย์ และนาทีเจ็ดสิบหกครับซัปโปโร
วัดใจช็อตสำคัญเลยครับเสียจุดโทษครับให้กับเซนได
จังหวะจับ จับเนี่ยอาจจะไม่ชัดเจนถึงขนาดต้องล้มแต่ว่าแหมพอโดนมือปั๊บเนี่ย
พุ่งไปปุ๊บเรียบร้อยผู้สินต้องให้แต่ช็อตสำคัญเกิดขึ้นครับ
เซฟจุดโทษครับ กูซุงยุนครับเซฟลูกยิงของรามอนโลเปส
ทำให้ซัปโปโรชนะ หนึ่งต่อศูนย์ ครับเก็บเพิ่มเป็น ห้าสิบเอ็ด คะแนนนะครับ
ขึ้นมาอยู่ที่สามนำ เอฟ ซี โตเกียวสองคะแนน
สาวดีอาราเบียครับชุดสีขาวเจอกับเกาหลีใต้
แค่สองนาทีครับซาอุได้ประตูจากจังหวะนี้ครับ
บอลหลุดเข้าไปนะครับยิงติดเซฟ
จากนาที ยี่สิบสอง ปั่นลูกนี้โอ้โหสุดๆเลยครับ
คาริดเอากันนำครับเลี้ยงจี้แล้วก็โยกนี้ปั่นเข้าไป
เด็ดขาดมากครับ สองศูนย์ ในช่วงครึ่งแรก
ครึ่งหลังครับนาทีหกสิบสาม จอห์นเซจินครับ
กองหน้าเกาหลีใต้ถูกทำฟาวในเขตโทษ
ก่อนที่โชยองอูครับ จะรับหน้าที่สังหาร
เลือกมุมแล้วยิง หนึ่งต่อสองครับแต่ว่าไล่ไม่ทันครับ
ก่อนที่ศิวากรภูดมผู้ตัดสินชาวไทยที่ได้ทำหน้าที่ในเกมนัดชิงเนี่ยนะครับ